ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างตามที่ศาลกำหนดมาก่อนเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ตอนนี้คือศาลก็จะให้ให้สิทธิ์ทั้งคู่เท่าๆกันนะคะ
เป็นคนคนคุณพ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมีเรื่องที่ว่าแบบบ้านหลังอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
แบบว่ายื่นยื่นคำร้องแต่ได้ยื่นไปยังไงไหมคะ
ก็เรื่องเรื่องนี้ก็คือยังยังไม่เรียบร้อย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือดำเนินการตามนี้ไปก่อนเนี่ยค่ะ
พี่ติ๊กแบ่งแบ่งเวลา manage กันยังไงบ้าง
มีแบบเวลาที่แบบ อันนี้ไหมคะลงตัวว่าแบบจันทร์อังคาร อืม
เหมือนคนละครึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะในช่วงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ แต่แล้วในส่วนของคดีความมันยังมีอะไรที่ค้างคาอยู่ไหมที่ว่าเราจะยื่นให้เขา ฟ้องใหม่ ก็อันนี้ก็ยัง
ยังไม่เรียบร้อยค่ะ ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือว่าเอาตามยึดตามนี้ไปก่อน ก็คือช่วงช่วงนี้ก็คือดำเนิน

แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเราก็
อยากให้ลูกได้รับอะไรที่ที่ดีที่สุด
จิตใจตอนนี้น้องเองเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงเท่าที่ที่พี่ต่ายดูอะไรอย่างเงี้ย ก็
การพัฒนาการอะไรของเขาทุกอย่างก็คือ ดีปกติอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องของ ความเข้าใจอะไรเงี้ยก็มีมากขึ้นเงี้ย
สภาวะอารมณ์น้องยังแบบตามวัยเด็กหรือว่ายังไงไหมคะ ก็ตามวั

มีอะไรที่เราเองยังต้องกังวลไหมคะ
จริงคนเป็นแม่ก็กังวลทุกเรื่องอยู่แล้วหมายถึงว่าแค่ลูกแบบ ยุงกัดอะไรอย่างนี้ก็ก็กังวลอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างเราก็ดูอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
แต่น้องปรับตัวได้แล้วใช่ไหมคะว่าแบบเขาจะรู้ใช่ ไหมว่าอะ ถึงเวลาละเราต้องไปบ้านนู้นถึงเวลาแล้ว สองบ้านแล้ว

ค่ะดีขึ้น อย่างอย่างตอนแรกเห็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวของน้องนิดนึงแต่คือตอนนี้
คือดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเหมือนด้วยอายุเขาก็มีความเข้าใจอะไรเยอะขึ้นด้วยวัยที่ว่าเขาก็จะเข้าใจว่าเออกฎของสังคมตอนนี้ต้องยังไง
หมายถึงว่าด้วยด้วยพัฒนาการของเขาด้วย
อะค่ะ มีวิธีบอกใช่ไหม เราก็จะบอก
ตลอดว่าเอออันนี้เรามีความจำเป็นยังไงคุณพ่อทำอะไรคุณแม่ทำอะไร
ก็คือจะอธิบายเป็นเหตุเป็นผล
ติปัญหาในระยะยาวอะไรใช่ไหมพี่ที่มันแบบ แบบ
หมายถึงว่าณตอนณปัจจุบันหรือว่า

มันเหมือนกับว่าพอ ทั้งทั้งสองคนมีมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ

คือทั้งทั้งคู่เนี่ย เอ่ออยากได้ใน

อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าอยากได้ในสิ่งเดียวกันก็จะตกลงกันยังไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คือใจเราเองก็ยังไม่ได้โอเคในสภาวะตรงนี้ที่แบบว่าลูกสองบ้าน
คืออยากให้มีคนดูแลหลักหรือยังไงไหมคะ?
คือจริงๆยังไงถ้าต่อไปในอนาคตยังไง
ไม่เคยคิดจะให้เขาขาดใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
แต่ว่าจะให้เขา อยู่ยังไงให้มีคุณภาพที่สุด
ตามที่ คุณหมอเด็กแนะนำ

ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมคะ
หรือว่าเราสามารถคุยกันเองได้

ก็จริงก็หวังว่าจะคุยกันได้

แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะ?อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ศาล ล่าสุดที่ขึ้นศาล
ก็ยังไงก็คือเราก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกอะไรเงี้ย
ก็ต้องมีเรื่องลูกที่จะต้องปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ

ทีมน้องก็อยู่กับพี่ต่ายใช่ป่ะคะ
ก็อันนี้เราก็เราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าก็คือทำทำอะไรไม่ได้
คือเขาก็จะให้มอบให้คนอื่นดูแลหรือว่ายังไงคะ?

ก็ คิดว่านะคะ
เพราะว่าเราแบบไม่ไม่สามารถเข้าไปแบบแตะอะไรตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเขาไม่ได้ว่าแบบว่าเอ้ยช่วงนั้นเรามาดูแลแทนอะไรอย่างงี้ แต่ว่า บอกตลอดบอกตลอดบอกตลอดว่าถ้าไม่ว่างอะให้บอกเพราะว่ายังไงยังไงเราว่างดูตลอดอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่ายังไม่

ใช่ใช่ ในในส่วนความสัมพันธ์ของพี่ต่ายกับพี่ทิมคือตอนนี้คือก็เป็นพ่อกับแม่อืมยังเขาเรียกว่าอะไรพี่ยังก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันก็ค่อนข้างแบบเป็นบาดแผลนิดนึงอะเนาะแล้วมัน เกิดรอยอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ต่ายทำให้เวลาเราคุยกันเรื่องแบบเนี้ยเราคุยเรายังคุยกันได้ไหมพี่ เป็นพ่อกับแม่ คือจ
จริงเราเราแบบสามารถยกทุกอย่างออกไปอะ
คือหมายถึงว่าถึงแม้จะเลิกกันแล้ว
ถึงแม้จะเคยโอ้โหทำ กันแบบเจ็บปวดอะไรเงี้ย

คือปัจจุบันเราก็โฟกัสในเรื่องของ
แบบณวันนี้เราต้องดูแลพี่พิมให้ดีที่สุด

อะไรแบบเนี้ยค่ะ น้องต่ายค่ะถามนิดนึงความสัมพันธ์ตอนนี้หย่ากันหรือยัง ยัง
ยังค่ะยังยังแต่ว่าคือมันมีการตกลงกัน

คือตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาปีที่แล้ว
แล้วว่าว่าแบบหยุดสถานะการเป็นสามีภรรยากัน
คือต้องรอเอกสารทางการหรือว่ายังไงคะจริงๆ
คือเหมือนกับอันนี้ต้อง อืมต้องต้องต้องลองปรึก รายละเอียด
เพราะว่าเรื่องมันมันเป็นเรื่องละเอียดอะมันกับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ เอออยู่ดีทำอะไรได้โดยพลการ
มันทำไม่ได้ การใช้ชีวิตเราตอนนี้ถือว่าแบบว่ามันเปลี่ยนไป
การเป็นคุณ แม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ไม่ค่อยนะคะ
เรารู้สึกว่าแบบมีความสุขมากขึ้นแบบ
มีความ เหมือนกับ

เหมือนเราได้อยู่กับคนที่อยู่กับครอบครัวของเรา
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบมีความอบอุ่นอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเออมีกำลังใจในการแบบดำเนินชีวิต
แล้วก็มี เอ่อกำลังใจในการเลี้ยงดูพี่พิมแบบ

เราก็จะแบบถ่ายทอดความสุขถ่ายทอดพลังที่เราจะแบบสามารถ
ดูแลเขาถึงแม้ว่าวันที่เขาจะโอ๊ยงอแง
ที่สุดเราก็ยังแบบ สู้ดูแลลูกได้อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ คือจุดหมายหลักก็คือลูก กำลังใจลูก อย่างตอน นี้สภาพจิตใจของพี่ต่ายเป็นไงบ้างครับ จริงจริงๆคือก็โอเคมามานานมากแล้ว คือเหมือนกับว่าทุกอย่างก็คือมองเป็นเรื่องปกติแบบ

ทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า เหมือน ไม่ไม่คนอื่นจะมองไง
มันก็มีความจำเป็นจริง ๆ ที่จะต้องพู
ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ต่ายคะตอนนี้ก็หันมารับงานอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ป่ะคะ ใช่ก็ตอนนี้ก็คือจ
คนอาจจะแบบ ไม่ได้สังเกตว่าเออพอเราตกลงกันอย่างเงี้ย
เราก็โพสต์เลยว่าเออเราก็กลับมารับงานแล้วนะ

เหมือนกับว่าช่วงที่

ไม่อยากลง ไม่อยากเล่น เออ น่าจะแตกหรือยัง
ไม่มีไม่คิดว่าแบบจะฟ้องให้แบบมันจบสักทีว่าแบบใครจะได้สิทธิ์นั้นหรือว่าจะฟ้องหย่ากันอะไรที่จบ
ก็อยู่ในขั้นตอนแบบว่าการปรึกษากันอะไรเงี้ยค่ะ

อยากให้พี่พิมได้รับผลที่ดีที่สุด
อาจจะต้องขึ้นศาลอีกไหมครับ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า

เอาตัวเด็กผลประโยชน์ของลูกเป็นที่ตั้งที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับ เราไม่อยาก ไม่ควรเอาลูกมาเป็นมาเป็นลูกบอล
เราอยากให้เขาแบบเติบโตมาอย่าง สมบูรณ์ที่สุด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่ามันจะเคลียร์ลงตัวสุดท้ายแล้วระยะ
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ก็อยากให้เร็วที่สุดค่ะ
เร็วที่สุดนี่คือทำทำเรื่องหย่าขาดแล้วก็เรื่อง สิทธิ์ลูกอืมใช่
ใช่ใช่ค่ะ โอเคครับ